เรื่องนี้นี่ในโซเชียลก็มีการแชร์กันแล้วก็มีการคอมเมนต์กันเยอะมาก

ใช่อยู่ยังไงให้พอในเดือนนึง
เพราะฉะนั้นมาช่วยกันคำนวณมาช่วยกันคิดหน่อยละกัน
เพราะว่าเราไปคุยกับครูเป๊กคนนี้มาด้วยนะคะ
ถามว่าครูเป๊กอยู่ที่ไหนทำไมใช้เงิน ห้าพัน เดือนนึงถึงพอ

เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยคลิปที่ครูเป๊กรีวิวค่ะ
ที่เราต้องจ่ายเลยก็คือรวมอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทครับ
เราก็จะเหลือให้ใช้แบบจุใจเลยนะครับ
เงินเดือนเราก็เหลืออยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ
ถ้าเราเฉลี่ยเป็นวันนะครับสามสิบวัน
ก็จะอยู่ที่ประมาณวันละยี่สิบหกบาทนะครับ
ก็พอได้เติมน้ำมันครับ เราก็เติมปั๊มหยอดเหรียญนะครับ
เติมครั้งละยี่สิบบาทอย่างนี้ก็ได้
ในระหว่างที่น้องน้ำแข็งนะครับอ่านข่าวนี้
คุณผู้ชมใช้กี่วัน

บางคนอยู่กรุงเทพแต่นี่อยู่ไหนนะหนองคาย อยู่ที่หนองคาย
แต่อันนี้ค่อยฟังดีกว่าค่ะครูเป๊กคนนี้วัยเบนเจอร์เพศพอดีเลย

สอนอนุบาลอยู่ที่โรงเรียนหนึ่งในอำเภอเมืองหนองคายแล้วก็
บอกนะว่ารายจ่ายประจำเนี่ยคือมันต้องแบ่งออกแบบนี้ว่ารายจ่ายประจำมีอะไรบ้าง
เงินต้องส่งให้แม่ เดือนละ สามพัน บาทอาจาก ห้าพัน ลบ สามพัน งั้นแปลว่าเหลือ สองพัน แล้วนะค่าน้ำค่าไฟคือด้วยความที่อยู่บ้านตัวเองไม่ต้องเสียค่าเช่าไงคะ เดือนละห้าร้อยอะก็ อืม ครับ
บาท เออก็เลยถามว่าแบบเฮ้ย มันจะใช่ อันนี้จริง ๆ เหรอบาท หนูยังง่วงอยู่เหรอ ครับ

เบิร์ตมองไปเห็นครูเป๊กเขาจัดฟันใช่ป่ะ
ถ้าไปหาหมอจัดฟันน้ำแข็งเคยจัดฟันเดือนเดือนหนึ่งต่ำเลยนะพันหนึ่งพันห้าแล้วอะ

ใช่ให้หมอดึงฟันดึงแบบดูตัวแบบบั๊กเก็ตอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ทีเนี้ย ครูเป๊กบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะว่าเขาหาเงินมาจากไหนแต่ครูเป๊กบอกว่าไม่ได้น้อยใจไม่ได้ดูถูกเงินเดือนนะ ถ้าเกิดว่าไม่พอใจเงินเดือนคงไม่มาทำตั้งแต่แรกหรอกแต่ว่าสาเหตุที่ทำคลิปเนี่ยอยากแชร์ประสบการณ์เฉยๆครูเป๊กเป็นครูอัตราจ้างเงินเดือน ห้าพัน บาท ยังไง อืม
ให้รู้ว่าอยู่ได้ยังไง ตั้งใจจะทำสองคลิป คือคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเงินเดือนของ ห้าพัน บาทนี่แหละ จัดการยังไงและคลิปที่สองจะเป็นเรื่องของการหารายได้เสริม แล้วอันอืม
เนี้ยไอ้คลิปที่มันกลายมาเป็นประเด็นน่ะคือคลิปแรก ไวรัลออกมาเพียบเลยนะคะทีนี้จุดเริ่มต้นครูเป๊กครูเป๊กอยากรู้นี่อยู่กับเด็กอนุบาล ชวนเด็กมาเต้น TikTok แบบนี้ครูเป๊ก ใช่มาสอนที่โรงเรียนเนี้ยได้ยังไงอะบอกอ๋อครูเป๊กเนี่ยมาฝึกสอนที่โรงเรียนนี้แล้วก็เห็นเลยว่าขาดแคลนขาดแคลนครูประถมวัยตอา ครับ อืมทำคอนเทนต์ด้วย อนแรกอะตั้งใจจะมาสอนฟรีเลยแต่ว่าโรงเรียนเขาช่วยไงจัดหาเงินเดือนมาให้ก็เป็นเงินที่มาจากการทอดกฐินทอดผ้าป่าเงิน บริจาคจากศิษย์เก่าแล้วก็จากชาวบ้าน อืม
ในชุมชนนั่นแหละนี่ลองฟังคุณเป๊กค่ะ
ผมเรียนเกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยครับหรือครูอนุบาลนั่นเองนะครับ
แล้วก็มาเห็นสภาพหลายอย่างครับ
สภาพโรงเรียนที่เล็กแล้วก็ครูที่น้อยไม่ครบชั้น
ยากต่อการบริหารจัดการแล้วก็การจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนครับ
ผมก็เลยผมก็เลยคิดที่อยากมาช่วยครับ
ก็คือตอนมาแรกก็คือขอมาสอนฟรีครับ
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย
นี่แหละแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็อยากรู้ไง
ว่าเอ้าแล้วครูเป๊กเอาจริงคือหารายได้เสริมจากทางไหนเหรอ
ต้องมีแหละถึงจะเพียงพอ อาชีพที่สองมีไหม
มีครูเป๊กเนี่ยจริงเขาก็มีความเชี่ยวชาญ
คือเก่งดนตรีรับงานด้านดนตรีนะเพราะว่าเวลาที่เขาไปออกงานอันนี้อันนี้อันนี้ไปเป่าแคน
เปิดหมวกเป่าแคนไม่ใช่แค่เปิดหมวกเป่าแคนอย่างเดียวนะพี่เบิร์ตคือปกติเวลาไปรับงานดนตรีเนี่ยคือเขาจะได้ประมาณแบบ สามร้อยถึงแปด
บาทแต่ก็ไม่ได้มีบ่อย แต่ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เปิดหมวกเป่าแคนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ทำประจำ ที่ตลาดนัดก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะไปที่ตลาดนัด แล้วสอนอยู่หนองคายใช่ไหม อืม ครับอาอืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่อุดร ไปทีนึงก็เป็นชั่วโมงนะ แล้วรายได้ก็ไม่แน่นอนครับ วันวันละเท่าไหร่ครั้งหนึ่งอะไปไปเปิดหมวกทีเท่าไหร่ หกร้อย
เจ็ดร้อย โอเคไหมล่ะ แต่บางวันก็อาจจะไม่ได้เลย เออ มันแล้วแต่วันไง แต่เงินส่วนนี้ยังไงครูเป๊กก็ต้องหักเก็บไว้เดือนละ ห้าพัน เออ เอาเหรอ
พันนี่ครูเป๊กเอาไปทำอะไรอะคือในเมื่อแบบบอกว่าแบ่งให้แม่ สามพัน ใช่ป่ะ แต่ไอ้ ห้าพัน เนี้ยจะเก็บเอาไว้เป็นค่าเทอมใน การเรียนปริญญาโท ด้านการศึกษาปฐมวัยนั่นแหละที่ มหาวิทยาลัยสารคาม ที่ตอนที่ครูเป๊กเรียนปริญญาตรีทำงานอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีมาได้ ดังนั้นเนี่ยค่ะก็หารายได้เสริมจากช่อเออ อืม อืม อ๋อครับ อ๋อเหรองทางต่างๆพวกนี้แหละเก็บเงินเอาไว้ส่งตัวเองเรียนให้จบปริญญาโท แล้วก็ฝากไปถึงครูอัตราจ้างครับ
เพื่อที่จะหารายได้เสริมแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ผิดกฎหมายด้วยหลายคนบอกเลยบอกว่าครูเป๊กอยากให้ครู เป๊กได้บรรจุเร็วๆอย่างน้อย อัตราเงินเดือนมันจะได้เพิ่มขึ้น อืม ครับอา เออคือแม่ผมก็ไม่อยากจะบอกว่า ห้าพัน ผมอยู่ได้ทั้งเดือนนะ ห้าพัน ผมอยู่ได้ทั้งเดือนจริงๆ พอ มาถึงสถานีจะไปกินไอ้ข้าวเช้าหัวเขียว วันขี้ก็ดอ เออ เนาะใช่อืม ค่ะ ครับ
เลี้ยงให้ดอมเลี้ยงวัน คู่ก็ให้น้ำแข็งเลี้ยงพี่ก็อยู่ได้ ห้าพัน เออ อ๋อ ไม่แล้วพวกเราอยู่ได้หรือเปล่า โอ้เป็นพี่เบิร์ดไปอยู่หนองคาย ก็ เออ พี่เบิร์ดก็หมดเนื้อย่างบ้าง ซอยจุบ้างหนองคายอร่อยด้วยนะ ถามด้วย เออ ใช้ให้ประหยัดมัธยัสถ์นะ ครับนะฮะ อืม อ่า เออ ค่ะ เออเออใช่